ประหลาดคุณผู้ชมเขาเชื่อกันว่ารอยแบบนี้มาอีกแล้วเนี่ย
รอยพญานาคค่ะ คอมเมนต์เดียว
ดวงใจสาธุเก้าเก้า เอางั้นเลยเหรอ
แล้วต่อด้วยห้าห้าห้า เฮ้ยแต่มันเป็นโอ้โหเป็นทางขึ้นไปคดเคี้ยวอย่างเงี้ย
คือรอยแบบนี้มันดูประหลาดมาก
ปกติแล้วรอยแบบนี้เราจะเห็นตรงไหนคุณ
พื้นบ้าน ใช่ไหม จริง
รถ อะไรอีกกำแพง แต่อันนี้คือเกิดขึ้นบนหลังคาของศาลาวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอ เมืองจังหวัดมหาสารคาม อืม ใช่นั่นแหละ ใช่ เออ เออ ราวกับว่ามันเรืองแสงได้น้องใบตอง
ปลุกเสกท้าเวชสุวรรณพันล้าน
อย่างที่เห็นว่ารอยค่อนข้างใหญ่
ถ้ามองจากมุมด้านนอกใหญ่ไหมใหญ่

แล้วการเลื้อยคล้ายกับขดเคี้ยวเหมือนพญานาค

ตอนกลางคืนแต่มองเห็นแปลว่ารอยเหมือนเรืองแสงเป็นสีเงินเงิน

ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคือรอยอะไรกันแน่
สัตว์อะไรหรือเปล่าที่เรืองแสง แต่เจ้าของคลิปเขาเชื่อว่ารอยประหลาดแบบนี้
น่าจะเป็นรอยของพญานาค
ที่อาจจะมาให้โชคลาภกับคนที่เห็นก็ได้
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน
วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่าขอบคุณคลิปผู้ใช้งานท่านนี้ด้วยนะคะ
ชื่อยาวแท้แต่เห็นบอกว่าวัดแห่งนี้เขาเตรียมที่จะปลุกเสก
ท้าเวสวรรณใช่ไหมแล้วพอมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
โอ้โหผมเชื่อเลยหลายคนที่มีความเชื่อนะ

ไม่ใช่จองสาราไปจองไปจองสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ
เพราะมันอยู่ในสาราวัดเหรอคะ
ตอง ไม่ต้องสาลา ไม่ต้องไปจอง
โอ้โห ใจคอไม่ค่อยดี